เหตุหนึ่งเกิดขึ้นกลางถนนนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถบรรทุกคนงานตัดอ้อย
คงลงเนินมาแล้วก็เสียหลักจนพลิกคว่ำ
เพราะว่าคนงานโอ้โหกระเด็นกระดอนไปตามถนน

คือมีผู้เสียชีวิตสองรายด้วย
ที่เหลือนี่บาดเจ็บส่วนรถเนี่ยคุณสภาพโอ้โห
คือถ้าอย่างนี้ก็ไม่เหลือแล้วค่ะ ต้อง ออกมาจากรถทุกคนอะนะคะใช่ ฮะ ครับ
กระเด็นออกมาหมดเลยนะฮะรถก็ล้อชี้ฟ้าเลยล่ะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าฮะเจ็ดโมงเช้า
บนถนนสายเขาชนกันเขาน้ำอุ่นอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสพปางศิลาทอง
พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหลายทีมนะอันนี้ต้องใช้หลายทีมเลย
ในการเข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ

บรรทุกคนงานตัดอ้อยจากหมู่บ้านรวมใจพัก
อำเภอขานุวรรักษบุรีเกิดเสียหลักพลิกคว่ำกลางถนนครับ
ขณะกำลังมุ่งหน้าจะไปตัดอ้อยที่อำเภอคลองลาน
ทำให้คนงานที่นั่งมาด้วยกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยครับ
นอนบาดเจ็บเกลื่อนถนนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเก้ารายนะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยอ๋อขออภัย
มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมเก้าราย
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลปางศิลาทองสำหรับผู้เสียชีวิต
ได้มีการเคลื่อนย้ายเก็บรักษาร่าง
ไว้ที่โรงพยาบาลปางศิลาทองเพื่อติดต่อญาติต่อไปนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างเพื่อหาสาเหตุ
การเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
แต่คาดว่าน่าจะขับลงเนินแล้วก็เสียหลัก
บังคับรถไม่อยู่จนทำให้เกิดการพลิกคว่ำนะฮะ
ค่ะกระเด็นออกมาจากรถทุกคนเลยนะคะ